มาที่เรื่องโกดังพลุระเบิดที่นราธิวาสคุณผู้ชม ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยออกหมายเรียกก่อนนะให้เจ้าของโกดังเนี่ยเข้ามาเจอตำรวจหน่อย
เก็บพลุให้มารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยคุณผู้ชมจากเหตุพลุระเบิดที่บ้านมูโนะเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนแรกเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาว่า
เจ้าของโกดังเนี่ยติดต่อขอมอบตัวเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่มาตามนัด
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนาราธิวาส
บอกว่าตอนนี้เจ้าของโกดังเนี่ย ก็เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะ
หลังจากช่วงตอนที่เกิดเหตุเขาพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ

ก่อนหน้านี้มีการประสานมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจริง
แต่พอไม่มาตามนัดหลังจากนี้ก็ออกหมายจับต่อไป
ว่าเดี๋ยวจะออกหมายได้ในวันนี้เลยสองสิงหาคม
เรื่องต้นสองสามีภรรยาเจ้าของโกดัง
ก็คือนายสมปองหรือว่าเฮียสวัย
กับนางสาวเปียนุษย์หรือว่าเจ๊หลินเนี่ย

ตั้งแต่ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แล้วก็ห้ามมีให้ผู้ใดทำสั่งนำเข้าหรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิง
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่
แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเกี่ยวกับการเก็บรักษาดอกไม้เพลิง
อันอาจเป็นอันตรายแก่ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้
เป็นพื้นที่เฉพาะในเรื่องความมั่นคงก็เลยต้องเข้มงวดครับ
ในการจำหน่ายขนย้ายแล้วก็เก็บดอกไม้เพลิง โดยประเด็นการมีโกดังเก็บพลุ
ดอกไม้ไฟอยู่กลางชุมชนแบบนี้คุณผู้ชมสงสัยไหมล่ะ
เราก็สงสัยหลายคนตั้งคำถามว่าทำได้เหรอ อืม
ถ้าทำได้เนี่ยทำได้ยังไงมีข้อมูลมาจากมาจากเพจเฟซบุ๊ก
โกลกสปอร์ตไลท์ครับโพสต์ภาพซากปรักหักพังจากเหตุโกดังพลุระเบิดเนี่ย
กับข้อความนี้คุณผู้ชมลองฟังดูสวยมูโนะแลกกับชีวิตประชาชน
แล้วก็เล่าเรื่องราวว่าในตะบนมูโนะเนี่ย มันมีสวยอะพี่เบิร์ต
พี่น้ำแข็งคุณผู้ชมมีการจ่ายเงินให้ตำรวจเดือนละ สามถึงห้าหมื่น บาท
จ่ายให้กับจ่าคนหนึ่งเขาเรียกกันจ่าฟอร์ฟันนะจ่าฟอร์
แล้วก็นำมาซึ่งการตั้งโกดังพลุกลางชุมชนแบบนี้แหละ ครับ
เช่นเดียวกับสสพักเก้าไกลคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรครับ
โพสต์ว่าโพสต์ถึงปมเนี่ยปมจ่ายสวยในพื้นที่ตำบลมูโนะบอก
จาฟอเนี่ยเป็นแม่บ้านเก็บสวยส่งนาย มีทั้งส่วนสวยฆ่ามนุษย์
ค้ามนุษย์นะ สวยค้ามนุษย์ สวยแรงงานเถื่อน แล้วก็เก็บสวยจากสิ่งผิดกฎหมาย อ่า
ซึ่งเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีการดำเนินคดีกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
และอดีตในอำเภอมาแล้วด้วยครับฟังคุณวิโรธหน่อยฮะ
ผมต้องตั้งคำถามว่าเงินมันบังตาใครหรือเปล่าหรือเงินสวยมันไปอุดปากใครหรือเปล่า
และที่สำคัญเจ้าของโกดังคนนี้ปีห้าเก้าก็เคยถูกจับมาแล้วนะครับ
เข้าใจว่าตอนนั้นพลุเนี่ยเข้าใจว่ามหาศาลขนาดยี่สิบตันเชียวนะ
ในสองโกดังที่เอาห้องเช่ามาดัดแปลงเป็นที่เก็บพลุเก็บประทัดเนี่ยนะครับ

ดังนั้นตำรวจทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลเชิงลึกมาด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นคนใกล้ชิดกับนักธุรกิจที่ทำธุรกิจสีเทา
ธุรกิจสีเทาที่ไม่ได้ฉาปูนอะไรนะ
ในพื้นที่อำเภอสุไงโกลกเนี่ยเขาบอกเฮียสวัยเนี่ยนะ

หลังได้ลงทุนธุรกิจจำหน่ายแล้วก็นำเข้าพลุ

แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจจำหน่ายดอกไม้เพลิงด้วย
ซึ่งนอกจากว่าเฮียสวัยจะจ่ายให้ตำรวจในพื้นที่แล้ว
ยังจ่ายให้นักการเมืองและฝ่ายปกครองในพื้นที่
เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนจับกลุ่มครับ
สำหรับธุรกิจจำหน่ายพลุของเฮียสวัยเนี่ย
จะมีเจ๊จอเป็นคนสนิทของภรรยานักการเมืองครับ
เขาทำหน้าที่ส่งสินค้าไปขายที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

นอกจากนี้เนี่ยยังมีเจ้าหน้าที่กองรักษาอาสารักษาดินแดน
หรือว่าอศครับในอำเภอสุไงโกลก
ก็ทำหน้าที่เก็บสวยด้วยนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องตามกันต่อครับเพราะว่า
ถ้าฟังจากคุณวิโรธแล้วก็ฟังชาวบ้าน

มันอาจจะไม่ได้จบแค่การเป็นสวย
เก็บไอ้พวกวัตถุเชื้อเพลิงแบบนี้